เมื่อวานความเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียของคุณพิธา
ลิ้มเจริญรัฐหลังจากที่เดินทางออก
จากห้องประชุมสภาไปแล้วเนี่ยก็มาเรื่อยๆเลยนะค่ะ
ไปดูหน่อยคุณผู้ชมว่าคุณพิธาเขาโพสต์อะไรบ้าง
เขียนไว้ว่าเป็นที่ชัดเจนแล้วในระบบปัจจุบัน
ชนะความไว้วางใจจากประชาชนไม่เพียงพอที่จะบริหารประเทศชาติ
ต้องขออนุมัติจากวุฒิสภาก่อน
เผลอๆไม่พอที่จะเสนอชื่อเป็นครั้งที่สองด้วยซ้ำไป

เป็นคลิปวิดีโอจากทีวีรัฐสภาครับ
ขณะที่คุณพิธานี่กล่าวอำลาที่เราให้ดูวนหลายรอบแล้วนะเนี่ย ครับ
แล้วก็มีข้อความภาษาอังกฤษสั้นว่า
มีคนไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเยอะเลยครับ
จากนั้นไม่นานก็ไปโพสต์เฟซบุ๊ก
ในเฟซบุ๊กเนี่ยเป็นรูปชูกำปั้นแบบนี้เป็นภาพนิ่ง
เขียนว่าตั้งแต่การเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม

กาเก้าไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
และประเทศไทยจะไม่มีวันกลับไปสู่จุดเดิมอีก
ดังนั้นต่อสู้ร่วมกันต่อไป

อีกครึ่งทางขอให้สู้ร่วมกันจนสำเร็จจงได้
และ repost ไอ จี Story ที่มีคนแท็กถึงคุณพิธาด้วยนะครับ

ซึ่งก็อาจจะตีความได้ว่ายังมีกำลังใจอยู่ ครับ